นี่สายกินนี่พลาดไม่ได้เลยนะ
โดยเฉพาะพี่ใบตองค่ะ

จะต้องไปนะครับเพราะว่าเมนูที่เรานำมาเสนอ

เชื่อว่าเป็นเมนูที่หลายคนรอคอย

รอคอยว่าเมื่อไหร่จะเอาข้าวมาให้

หมูกะปิที่ไม่มีกะปิ

บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครได้กินเมนูนี้

ที่นี่จะต้องทานตามร้านนี้ตามป้ายนี้เลย

กะปิป้าเจนอร่อยสุดเลย

ต้องสั่งสองจานเป็นอย่างต่ำนะคะ
ซึ่งนี่แหละอย่างที่ฉันบอกไปมันไม่เห็นมีกะปิเลย
เขาก็ไม่ได้บอกว่าใส่กะปิลงไปตอนไหน
แต่ก็คือรสชาติมันก็จะแบบเคี้ยวมัน
เป็นหมูสามชั้นนุ่มเค็มนิด

ตักกินกับข้าวเปล่าร้อนแค่นี้มันก็โอ้โห

นางเจนค่ะอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของร้าน

เขาก็ขายอาหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนตอนนี้ก็สิบห้าปีแล้วนะคะ
เจนบอกว่าก็นำมาปรับปรุงเมนู
เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกับร้านอื่นให้มันเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์
จนมาเป็นนี่แหละค่ะเมนูหมูกะปิรสเด็ดแบบนี้นะคะ
โอ้โหนี่กินแก้มกับแตงกวานะ

แล้วก็ราคาขายจานละแปดสิบบาท
แต่ต้องบอกว่าอัดแน่นไปด้วยหมูสามชั้นเน้นเนื้อนุ่ม

ก็คือไม่ว่าใครจะมาก็ต้องสั่ง
คิดค้นแล้วก็ทำอันนี้มาตั้งนานเลย

ลองทำมาเพราะปกติอาจจะเป็นหมูคั่วเค็มคั่วเกลืออะไรอย่างนี้

เอามาเป็นเมนูยอดฮิตไปเลย ค่ะ

ต้องสั่งอันนี้ ใช่ค่ะ

ส่วนใครที่อยากทานแบบต้นตำรับนะคะ ไปได้เลยที่ร้านนี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ใช้เส้นทางสะพานใหม่ชัยนาทเส้นชัยนาทอำเภอวัดสิงห์ค่ะ มองหาป้ายวัดงิ้วนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่อยๆ สัก ห้าร้อย เมตร คุณผู้ชม ก็จะเจอร้านป้าเจนอยู่ขวาครับ ครับมือเลยหาไม่ยาก นะคะ อืม
หมูกะปิป้าเจนอร่อยสุดเขาบอกแบบนี้
เขาใช้หมูอพาร์ทเมนต์ใช่ไหม?

อพาร์ทเมนต์ก็สามชั้นสี่ชั้นได้คือจะไม่สูงเท่าไหร่
แต่ถ้ามีเยอะกว่านั้นก็จะเป็นหมูคอนโด
ก็จะมี ประมาณ ขึ้นไป ก็จะมีสักห้าหกชั้นถึง แปดชั้นขึ้นไป

ค่ะได้คุณจะเรียกอะไรก็ได้
แต่ดิฉันจะเรียกว่าหมูกะปิที่มันไม่รู้กะปิอยู่ไหน
บกวนป้าเจนนะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้
ไลน์มาบอกน้องใบตองหน่อยแล้วกันว่าหมูกะปิของป้าเจนเนี่ย
กะปิอยู่ไหนฮะเห็นแต่หมู
ดิฉันตามหากะปิจากป้าเจนตลอด